วันนี้มีข่าวดีอีกหนึ่งเรื่องนะคะหลายคนตั้งหน้าตั้งตารอคอยมานานแล้วแหละว่า
ตกลงสงกรานปีนี้ทำอะไรได้บ้างทำอะไรไม่ได้บ้างมีออกมาแล้วนะคะ
รวมถึงนี่เลยข่าวดีสุดของชาวสมุทรสาครแล้วก็อีกหลายคน
ที่ส่งกำลังใจช่วยผู้ว่าปู วันนี้ผู้ว่ากลับบ้านได้แล้วนะคะ
และนี่ค่ะเปิดใจกับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกนะคะโอ้โหว่าพูดหลายอย่างเลย
แต่เนี่ยท่านกลับมายิ้มออกแข็งแรงได้เกือบจะเหมือนเดิมแล้ว
นี่คือนายวีรศักดิ์วิจิตแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
ก็มาพร้อมกับภรรยาแล้วก็ลูกสาวค่ะก็ต้องประคองท่านมาหน่อย
เพราะว่ายังเดินได้ไม่ถนัดเท่าไหร่นะคะแต่ยังพูดคุยได้คล่องแคล่ว
ก็มาร่วมแถลงพร้อมกับคณะแพทย์ศิริราชพยาบาลนะคะว่าตอนนี้เนี่ย
ผู้ว่าสามารถกลับไปพักฟื้นที่บ้านได้แล้วก็ขอบคุณโรงพยาบาลสิริราชที่ดูแลเป็นอย่างดีด้วย
แปดสิบสองวันนะคะตั้งแต่ยี่สิบแปดธันวาคม
ผู้ว่าบอกว่ามีช่วงเวลาที่ผู้ว่าไม่รู้สึกตัวเลยสี่สิบสองวันเต็มคือเดือนกว่า
ช่วงนี้ไม่รู้สึกตัวเลย ไม่รู้สึกตัวเลยใส่เครื่องช่วยหายใจอย่างเดียว
ผู้ว่าบอกว่าเอาจริงนะไม่คิดเหมือนกันว่าจะรอดกลับมาได้
หลังจากที่ สี่สิบสอง วันไม่ได้รู้สึกตัวอะไรผู้ว่าก็เลยบอกว่าโควิด สิบเก้า นี่มันน่ากลัวจริงๆนะ
มันไม่เลือกใครทั้งนั้นจะรักจะเกลียดจะอะไรยังไงมันไม่เลือกที่รักมักที่ชังเลย
ใครเป็นก็มันก็อันตรายทั้งหมดเลยฟังเสียงผู้ว่าให้หายคิดถึงกันหน่อยนะคะ
สิ่งที่เป็นอยู่ในศิริราชพยาบาล ก็คือนโยบายเรื่องทททหรือทำทันที
เพราะอะไรที่ว่ามันสอดคล้อง เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะเสียชีวิตวันไหน
เราไม่รู้ว่าเราเจ็บเจ็บป่วยไปไหนเพราะฉะนั้นการที่ผมผ่านมาได้ในช่วงวิกฤต
สี่สิบสอง วันที่ไม่รู้สึกตัวเนี่ยมันเหมือนกับเป็น
เส้นแบ่งเส้นเส้นขนานของ ความมีชีวิตอยู่กับความตายเนี่ย
มันอยู่กันห่างกันนิดเดียวเอง ผู้ว่าวิทยาศักดิ์ท่านก็อายุห้าสิบเก้าปี
ค่ะครับนี่พูดคำแรกก็พูดถึงเรื่องงานเลยนะ
คุณหมอต้องออกมาปรามบอกว่าผู้ว่ากลับไปบ้านต้องพักผ่อนนะ
อย่าเพิ่งไปลงพื้นที่ไปทำงานต่อไม่ได้นะ เอาให้แข็งแรงก่อน
เอาให้แข็งแรงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มก่อนนะคะ เรื่องนี้ค่ะ ครับ
แพทย์ประสิทธิ์วัฒนภาคณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
มหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยบอกว่า สี่สิบสอง วันที่ผู้ว่าต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเนี่ย
ถือเป็นผู้ป่วยที่ใช้เครื่องช่วยหายใจในระยะเวลาที่นานที่สุดในบรรดาผู้ป่วยทั้งหมดเลยนะ
แต่กำลังใจสำคัญคืออะไรรู้ไหมคะเสียงของภรรยาผู้ว่าค่ะ
เสียงคุณชุติพรเขาบอกว่าทำให้รู้สึกว่าต้องกลับสมุทรสาครให้ได้
ส่วนการลงพื้นที่คุณหมอย้ำอีกครั้งผู้ว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งโหมงาน
รู้ว่าอยากทำแต่พักผ่อนให้แข็งแรงเต็มที่ก่อนซึ่งผู้ว่าก็เดินทางกลับ
จังหวัดสมุทรสาครหลังแถลงจบนะคะมีคณะแพทย์ร่วมเดินทางไปส่งด้วย
ก็มีรองผู้ว่ามีข้าราชการผู้แทนภาคเอกชนแล้วก็ประชาชนจำนวนมากเลยค่ะ
มารอต้อนรับอย่างอบอุ่น มากันแน่นเลย โอ้โหนี่ฮะ
พอรู้ข่าวว่าท่านผู้อริยศักดิ์วันนี้จะกลับบ้านนี่มาถึงมารอต้อนรับกันเต็มเลย
ตั้งแถวกันเลยค่ะมีดอกกุหลาบมามอบแล้วพอเห็นจังหวะผู้ว่าปรากฏตัว
ครับโหร้องยิ่งกว่าดาราคุณ นี่ฮะ นี่ สวัสดีครับท่านผู้ว่า ใช่
นี่ฮะก็คงต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูสุขภาพร่างกายอีกสักระยะหนึ่ง
ใช่ค่ะ ว่าท่านก็นอนอยู่บนเตียงโอ้โหนานนะ นานค่ะ
แปดสิบสองวันอะ สามเดือนกว่าใช่ค่ะ สามสามเดือนได้เนอะ เนอะเนี่ย
คนก็ตะโกนบอกคิดถึงจังเลยผู้ว่าผู้ว่าสู้แบบนี้
มาถึงปุ๊บไปคุยกับส่วนราชการของผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครก่อนเลยค่ะ ครับ
นี่เหรอฮะ ใช่อุตส่าห์บอกแล้วนะว่าผู้ว่าอย่าเพิ่งรีบโหมงาน

รับผิดชอบด้วยแหละก็ไม่ปล่อย
ให้โควิดมันระบาดขนาดนั้นหรอก
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับชาวสมุทรสาคร

ครั้งนี้ยังไงต้องมีจุดจบ

เป็นการทำงานแบบสั้นของผู้ว่า

ทำท่าว่าแบบอะสู้แหละ
นะคะ ผมว่าก็เป็นกำลังใจสำหรับทุกคนด้วยแหละ

ถูกต้องคือชาวสมุทรสาครนี่กำลังใจมาเต็มเลยนะ

นะคะ ก็เอาใจช่วยขอให้ผู้ว่าแข็งแรงขึ้นเร็วๆนะคะ
เพราะว่าตอนนี้จริงสมุทรสาครลดระดับลงมาแล้วกลายเป็นพื้นที่สีส้ม

เพราะว่าตอนนี้จริงสมุทรสาของเนี่ยลดระดับลงมาแล้วกลายเป็นพื้นที่สีส้ม
เพราะว่าตอนนี้จริงสมุทรสาของเนี่ยลดระดับลงมาแล้วกลายเป็นพื้นที่สีส้ม
เพราะว่าตอนนี้จริงสมุทรสาของเนี่ยลดระดับลงมาแล้วกลายเป็นพื้นที่สีส้ม

เลยค่ะอะก็มีการผ่อนคลายให้มีการ
จัดกิจกรรมสงกรานได้แบบ
เพราะว่าตอนนี้จริงสมุทรสาของเนี่ยลดระดับลงมาแล้วกลายเป็นพื้นที่สีส้ม

เพราะว่าตอนนี้จริงสมุทรสาของเนี่ยลดระดับลงมาแล้วกลายเป็นพื้นที่สีส้ม

น้ำห้ามปะแป้งห้ามปาร์ตี้
เพราะว่าตอนนี้จริงสมุทรสาของเนี่ยลดระดับลงมาแล้วกลายเป็นพื้นที่สีส้ม

ตามวิถีไทยส่งน้ำพระกิจ
เพราะว่าตอนนี้จริงสมุทรสาของเนี่ยลดระดับลงมาแล้วกลายเป็นพื้นที่สีส้ม
ดำหัวผู้ใหญ่เดินทางข้ามจังหวัดหรือท่อง
เที่ยวทำได้ปกติเลย
และขอเป็นคำขอร้อง
เพราะว่าตอนนี้จริงสมุทรสาของเนี่ยลดระดับลงมาแล้วกลายเป็นพื้นที่สีส้ม

เพราะว่าตอนนี้จริงสมุทรสาของเนี่ยลดระดับลงมาแล้วกลายเป็นพื้นที่สีส้ม
การกักตัวผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ
เพราะว่าตอนนี้จริงสมุทรสาของเนี่ยลดระดับลงมาแล้วกลายเป็นพื้นที่สีส้ม